พร้อมกับชวนให้ร่วมเชียร์กล้องสมเกียจจันทานักบิดหนึ่งเดียวของไทยค่ะ